พูดถึงเรื่องน้องยายาเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ
ดิฉันพูดเลยว่าแฟนเนี่ยคิดถึงน้องยายา
คิดถึงผลงานแล้วก็ช่วงนี้แหม่บทอุบกันนิดนึง
เพราะว่าเจอผลงานน้องยายาก็จริง
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นละครละครรีรันนะคะ

แต่ก็อยากดูเรื่องใหม่ของน้องยายากันบ้างนะคะ
รวมไปถึงงานแสดงต่างฟอร์มยงฟอร์มยักษ

ข่าวดีสดร้อนเลยคุณผู้ชมค่ะ
ออกมาเมื่อวานนี้เลยแฟนคลับน้องยายา

ในฐานะนักแสดงซีรีส์นั่นเองนะคะ
ภายใต้การกำกับของพี่บาทนัทธวุฒิภูลพิริยะนะคะ
ภูมิกับคนนี้ดังนะแล้วก็เก่งมากด้วย
วาดรางวัลมาเยอะแล้วเคยกำกับฉลาดเกมโกงนะฮะ

โดยมีการเปิดเผยว่าน้องยายานี่นะคะ
จะรับบทเป็นแคลลี่เป็นวิศวกรด้านอุทธกวิทยาค่ะ
ที่รวมอยู่ในร่วมอยู่ในปฏิบัติภารกิจครั้งนี้นะคะ
ก็จะเป็นตัวละครตัวใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมานั่นเองนะคะ
ซึ่งนอกจากน้องยายาเนี่ยก็ยังมีการประกาศรายชื่อนักแสดงมาก
ฝีมืออีกเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นพี่เอกธเนธค่ะ
มาในบทของผู้ว่านรงศักดิ์นั่นเองนะคะ
พี่ต๊อกสุภกรค่ะกับบทบาทของจ่าแซมนะคะ
ตหน่วยซิลแล้วก็ฮีโร่ของปฏิบัติการ

รวมไปถึงสาวโดนัทมนัสนันนะคะ
จะมารับบทเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ในเรื่องนั่นเองนะคะ
ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ค่ะก็จะถ่ายทำในบ้านเราเป็นหลักล่ะคุณผู้ชม
แล้วก็จะมีการกำหนดลงจอให้ชมพร้อมกันทั่วโลก
ก็คือปีหน้านี้นะจ๊ะอดใจรอกันนิดหนึ่งนะคะ
แล้วบอกเลยคุณผู้ชมปีหน้าใครที่คิดถึงผลงานของน้องยายา
ล้างตารอได้เลยนะคะเพราะว่าเรียกได้ว่าจัดเต็มของจริงคุณผู้ชม
ละครฟอร์มยักษ์ที่แฟนรอว่าเมื่อไหร่จะได้ดูข่าวดีมาแล้วค่ะ
สำหรับเรื่องลายกินนารีนี่เขาเล่นคู่ใครนั่นยืนไง
หวานใจเขานะคะณเดชน์คุกิมิยะ
แล้วก็บอกเลยว่ามีการพักโปรเจกต์เพราะว่าสถานการณ์โควิดมายกใหญ่แล้วนะ
ตอนนี้กลับมาเดินเครื่องถ่ายทำกันอีกครั้งแล้วค่ะ
แล้วก็ยืนยันมาด้วยว่าปีหน้านี้ได้ชมกันแน่นอนนะคะ
รวมไปถึงยิ้มกันต่อเลยค่ะแฟนรอชมเช่นกันนะคะ
กำลังเร่งถ่ายทำอยู่ก็คือละครเรื่องคือเธอค่ะ
เรื่องนี้ประกบคู่กันกับพระเอกหล่อคนนี้เหมือนกัน
ปีหน้าอีกแล้วอดใจรอกันนิดนึงนะได้ดูแน่นะคะสำหรับผลงานของน้องยายา
บอกเลยว่าล้นจอจริงคุณผู้ชมนะละครสองเรื่องอันนี้ที่เรารู้นะ
ถ้าจะมีอีกเนี่ยก็ยินดีนะซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องเรียกได้ว่าจุใจแฟนคลับจริงค่ะ
นับวันรอดูผลงานการแสดงของน้องยายานะคะแล้วก็เชื่อเลยว่าฝีมือระดับนางเอกตัวท็อปของวงการอย่างน้องเนี่ยนะคะ
เล่นเรื่องไหนประกบคู่กับใครปังแน่นอน
คือต้องบอกแบบนี้นะคะว่ามันตรงตามที่หมอดูนะอันนี้ส่วนตัว
ทำข่าวด้วยหมอช้างก็บอกนะคะหมอไก่ก็บอกว่าปีหน้าวงการบันเทิงกลับมาฮอตฮิตแน่นอน
นี่ดูน้องยายาดูสิคะเนี่ยขนาดยังไม่ได้แบบว่าเปิดเผยกันเต็ม
เรื่องสามโปรเจกต์บิ๊กบึ้มทั้งนั้นนะคะ
สองซีรีส์อีกหนึ่งปังทั้งนั้นเลย
แล้วไม่ต้องพูดถึงพรีเซนเตอร์นะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหเพียบตั้งแต่หัวจะหลดปลายเท้าเลยคุณ

ติดตามกันนะคะสำหรับน้องยายารับรองปีหน้าปังแน่นอน จริง